ส่วนประเด็นทางการเมืองตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราตามติดเรื่องกรณีที่พลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน

ยื่นข้อเสนอต่อคณะอนุกรรมการของปยป.

บอกว่าอยากให้มีคณะกรรมการ
และก็คณะอนุกรรมการของปยปได้รับฟังความคิดเห็นและรวบรวมข้อมูล
ให้เป็นกรรมการอิสระให้เป็นคนอิสระหรือให้เป็นหน่วยงานอิสระ
แทนที่จะเป็นอนุกรรมการเรื่องนี้ถูกติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานมีการแสดงความคิดเห็นของนายเสรีสุวรรณภานนท์ด้วยครับ
นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการ
การปฏิรูปประเทศด้านการเมืองของสปทออกมากล่าวถึงกรณีนี้แหละ
บอกว่าขอตั้งคำถามว่าเอ๊ะและจะต้องกำหนดคุณสมบัติอย่างไร
จึงจะพอใจซึ่งวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องความปรองดองได้
ทุกพักทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพราะแม้จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่
หากมีบางฝ่ายไม่เห็นด้วยก็จะคัดค้านกันไม่สิ้นสุดนะครับ
ดังนั้นบรรยากาศขณะนี้จึงถือว่าไม่ดี
ขณะที่การดำเนินการของคณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านการเมือง
ก็จะขอรับฟังเสียงอย่างรอบด้านดูปัจจัยและเวลาที่เหมาะสมก่อนนำเสนอ
เช่นนั้นก็อาจจะถูกคัดค้านแบบนี้เช่นกันนะครับ
ก่อนหน้านี้พลเอกประวิทย์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ว่าเพื่อไทยจะมองใครล่ะ
ก็กรรมการที่ตั้งขึ้นมาอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมา

ก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบพร้อมรับฟังทุกฝ่าย
แล้วก็ทหารก็พร้อมจะรับฟังทุกฝ่ายนะครับ
ส่วนทางด้านของแก่นำพักเพื่อไทยอย่างนายพงเทพเทพกาญจนา
บอกว่าสิ่งที่พักเพื่อไทยได้เสนอไป
ก็มาจากการติดตามข้อมูลเรื่องความปรองดองมานาน
เชื่อว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะมีความรู้จริง
จะเห็นและเข้าใจได้ว่าพักต้องการสื่อถึงอะไร
แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจว่าผู้รับฟังและผู้สร้างความปรองดอง

ตัวเองเห็นว่าการปรองดองต้องรับฟังความเห็นซึ่งกันและกัน

หากไม่ฟังกันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้สำเร็จ

พลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินรักษาการหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

บอกว่าที่ข้อเสนอก็เสนอไปในโต๊ะกลมปยปแล้วไง

แต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้ขัดขวางการเดินหน้าปรองดอง
พักเพื่อไทยพร้อมจะให้ความร่วมมือ
ในการสร้างความปรองดองต่อรัฐบาล
ออกมายืนยันสั้นแบบนี้นะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวที่มีการโจมตี
แล้วก็ถูกมองว่าเป็นการชิงพื้นที่สื่อหรือเปล่า
ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าตอนนี้พักเพื่อไทยชิงพื้นที่สื่อ
จากกรณีที่เมื่อวานนี้อดีต ห้า สสพักเพื่อไทย
ซึ่งนำโดยนายยุทธพงศ์จรัสเถียรอดีตรัฐมนตรี

แล้วก็นายสมคิตเชื้อคงอดีตสสอุบลราชธานี
แล้วก็มีอดีตสอสออีกสามคนเนี่ย
นัดหมายในการแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือ
ทำลายจำนำข้าวแต่ฆ่าชาวนา
แต่ว่าปรากฏว่าทหารจากกรมฐานราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
ซึ่งดูแลในเรื่องของพื้นที่
แล้วก็ดูแลเรื่องของความสงบตามคำสั่งคอสช.

เขาบอกว่าหวั่นจะเป็นกิจกรรมทางการเมือง
หนังสืออาจจะมีเนื้อหาประเด็นทางการเมือง
แต่ว่าทางด้านของอดีตสสเพื่อไทย
เขาบอกแบบนี้บอกว่าไม่ได้มีเจตนา

หนังสือเป็นเนื้อหาความเดือดร้อนของชาวนาโดยตรง
ก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาตรงไหนขัดต่อคำสั่งหัวหน้าคอสช.
แต่ท้ายที่สุดก็ยอมปฏิบัติ
ในการที่จะยกเลิกการแถลงข่าว

ใช่ค่ะก็เป็นภาพขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย
ใช่หนังสือจะนำไปขายในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
เพราะยืนยันว่าเป็นหนังสือเรื่องความเดือดร้อนของชาวนา
ทางด้านของพันเอกวินไทยสุวารีโคศกคศ
บอกว่ากิจกรรมที่ทำโดยนักการเมือง
รวมถึงเนื้อหารายละเอียดของกิจกรรม
ทำให้สังคมมองได้ว่ามีโอกาสเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ตามคำสั่งและก็ประกาศของคอสช.
ซึ่งกรณีนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี

ก็เข้าใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ว่าพักประชาธิปัตย์ออกมาโจมตีแบบนี้
บอกว่าตอนนี้เพื่อไทยใช้ยุทธการ

จะเสนอหนังสือแบบนี้ให้สื่อได้รับรู้
ชิงพื้นที่ตอนนี้เพื่อไทยถูกโจมตีเรื่องของ
เครือข่ายโกติกับเรื่องของการเรียกเก็บภาษีหุ้นชินคอร์ป